เรื่องต่อเนื่องอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่กรณีเจ้าอาวาสวัดดังจังหวัดเชียงใหม่ที่ไปถอยรถกระบะชนรถของชาวบ้านหกคันรวดอะค่ะคุณผู้ชมแล้วก็บอกว่าต้องขับรถเองเพราะว่า คนขับรถเนี่ยไม่อยู่วัดแล้วก็ต้องรีบซื้อของเพื่อที่จะมาใช้ในวัดเนี่ยนะคะ จำได้
ก็ปรากฏว่า ท่านบอกว่าที่เกิดเหตุแบบนี้เนี่ยเพราะว่ามีอาการอาภาษณ์ด้วยนะคะ
สรุปแล้วก็มีการชดใช้ค่าเสียหายให้สองแสนบาท
แล้วก็ล่าสุดวันนี้ที่คืบหน้าเนี่ยคณะสงฆ์ให้พ้นจากตำแหน่งเจ้าอาวาสภายใน สิบห้า วันนะคะคุณผู้ชม
คณะปกครองสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ได้เรียกครูบาพรชัยเข้าพบ
และขอให้ลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดภายในสิบห้าวัน
แต่ว่าไม่ได้ให้ลาศิกขาบทนะคะ
คือลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสเพื่อเป็นการเปิดทาง

ซึ่งมันก็สอดคล้องกับกระแสข่าว
ที่บอกว่าทางวัดได้รับเงินบริจาคจากคณะศรัทธาในกรุงเทพ

แต่เงินจำนวนนี้ยังไม่เข้าบัญชีวัด
มันมีข่าวประเด็นนี้ออกมาด้วยนะคะ
ทางพระครูสิริอาภากรเจ้าคณะอำเภอแม่ริม
ได้บอกว่าคณะสงฆ์จังหวัดได้รับรายงาน
กรณีครูบาพรชัยขับกระบะเองแล้ว
พระครูบอกว่าไปซื้อของมาใช้งานบุญวัด
ส่วนที่ให้พ้นจากตำแหน่งเจ้าอาวาสภายใน สิบห้า วัน
เพราะว่าจะมีการสอบสวนในส่วนของจริยาสังคาธิการ
ประเด็นเงินบริจาคเป็นเรื่องสำนักงานพระพุทธศาสนา
จะเข้ามาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ เดี๋ยวนี้ในในฐานะในพวกขอให้ท่านพัก พักคือเพื่อจะได้สอบนี่แหละบอกว่าในช่วงนี้สิบห้าวันเนี่ย มันขอให้ท่านได้ลาออกจากการเป็นเจ้าอาวาส แต่บัจเจลาที่ขาเนาะเจ้าหลวงปอเนาะ อ๋อมันได้ลาจ้ะ
พักจากการเป็นเจ้าอาวาสที่ไหน เจ้า ก็จะมีส่วนเรื่องเรื่องที่ข่าวเงินสองร้อยล้าน โอ้อันนี้ผมโอ้นี่บัดได้อันนี้บัดได้บัดได้โอ้ถึงเรื่องนี้ท่านก็บอกโอ้บัดได้ไปเจาะข่าวถึงตรงนั้นเพราะว่าเรื่องนี้มันต้องสำนักงานพุทธอะ ไปฟังชาวบ้านที่อยู่รอบๆวัดกันบ้างค่ะ

อีกเลยนะหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุขึ้น

เบาหวานกระดูกทับเส้นและเส้นเลือดในสมองตีบ
ที่ผ่านมาก็เข้าออกโรงพยาบาลอยู่บ่อย
ลูกศิษย์หลังเกิดเหตุพาไปรักษาตัว
แต่ก็ไม่รู้โรงพยาบาลไหนค่ะ
แล้วบอกว่าท่านเป็นพระนักพัฒนา
วัดเนี่ยก็เลยเป็นที่รู้จักและไม่มีใครกังขา

ก็ไม่เชื่อว่าจะมีเงินบริจาคสองร้อยล้านอย่างที่เป็นข่าวด้วย
มากสุดเนี่ยกระถิ่นก็แค่ หนึ่งถึงสอง ล้านบาทเอง

อยากจะให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนนำเสนอข่าว
เพราะนี่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่ส่งผลกับวัดค่ะ
คลิปเนาะดูในตามในคลิปเตอร์ติงูเปิ้นก็คืออาการคนบ่สบายอะ อืมซึ่งเปิ้นก็บ่สบายแต่แต่ ตอนนี้เปิ้นเปิ้นเป็นบ่สบายเป็นอะไรอย่างกะครับ โอ้ยเปิ้นเป็นกระดูกทับเส้น ของมือนั่นเหรอค่ะ แล้วก็บัดเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเจออันหันแหมที่เป็นแบบไขมันอุดตันในเส้นเลือดอะ อืม หลาย จุด มันมีหลาย หลายโรคหลายจุด แล้วก็ หลายโรค หลายโรค อืม แล้วพอหลังจากที่เปิ้นอ่าประสบอุบัติเหตุคราวก่อนนะเจ้าเปิ้นได้มาปะญาติโยมปีขายของในวัดได้เจอเปิ้นทองก่อ
หลังจากที่วันที่สาวกว่าที่ว่าประสบอุบัติ
ก็รักษาตัวเลยค่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครติดต่อครูบาพรชัยได้นะคะ
แล้วก็ทราบแต่เพียงว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งลาออก
จากตำแหน่งเจ้าอาวาสแต่อย่างใดค่ะ